บุรุษปรายศนีย์น้ำใจงามชาวราชบุรี

หยิบไปคืนเจ้าของทันทีฮะ

เฮ้ยกระเป๋าสตางค์ก้มหยิบทันที

ไม่ต้องคิดว่าใช้คำว่ากูในใจจะเอาหรือไม่เอา

เขาปลดเกียร์ถอยมอเตอร์ไซค์แม้จะไม่มีเกียร์ถอย

ตะโกนเรียกเรียกต้องนานอยู่เหมือนกันนะ
เป็นนาทีเอ้าไม่มีใครออกครับกดกริ่งกดกริ่ง

สุดท้ายแล้วคุยคุยคุยหน่อยหนึ่ง

ของคนในบ้านตกอยู่หน้าบ้าน

แกต้องเอากระเป๋าสตางค์เสียบไว้เหรอ

จากนั้นไม่รอคุยแล้วต้องไปทำงานต่อ
ภารกิจบุรุษปรายศนีย์ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
นี่คือการทำความดีโดยตั้งใจทำ
ไม่หวังผลตอบแทนไม่เอาหรอกคำชมไม่หวังหรอก

แล้วไม่ได้รู้ด้วยว่าเขาจะมาขอบขอบใจหรือเปล่า
แต่สุดท้ายหลังจากข่าวนี้ออกไปเนี่ย
เจ้าของบ้านฮะเขามาขอบคุณขอบอกขอบใจ
จากความซื่อตรงของหนุ่มคนนี้
เขาชื่ออัศวชัยโพธาพิวัฒน์อายุสามสิบปี
เป็นบุรุษปรายศนีย์ที่โพธารามราชบุรี
น้ำใจงามจริงตอนหลังก็ต้องไปเจอกันหน่อยฮะ

เจ้าของบ้านก็ตกใจว่านี่มันของใคร
แต่คุณย่าเนี่ยคุณย่าก็คือคุณแม่ของเจ้าของบ้าน
ฉันไม่รู้เลยนะตอนนั้นไม่รู้นึกว่ามาส่งของ
มาส่งของก็ค่อยเดินออกมาค่อยเดินออกมา

มารู้ทีหลังว่าเอากระเป๋าสตางค์ลูกชาย

ลูกสาวก็คือเจ้าของบ้านบอกว่าตกใจมาก
ที่กระเป๋าสตางค์หล่นอยู่หน้าบ้านไม่รู้อีท่าไหน
แต่สุดท้ายพอได้คืนก็ดีใจในความซื่อสัตว์ของบุรุษปรายศนีย์คนนี้
ฟังคุณธัญพรเจ้าของบ้าน
อันนี้คืออัศวชัยนะบุรุษปรายศนีย์น้ำใจงามนะฮะ
ส่วนเจ้าของบ้านก็บอกเออขอบคุณมากจริง
แล้วก็มอบสินน้ำใจให้นิดหน่อยเล็กน้อยนะครับ
ถือว่าเป็นน้ำใจที่ให้แก่กันและกัน

คืออันนี้นะผมไม่รู้ว่ากระเป๋าสตางค์มันตกยังไงนะครับ
แต่อยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยสุภาพสตรีนี่แหละ

แต่ว่าอย่างหนึ่งคือซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน